สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะเตือนกันไปยาวสำหรับฝนที่จะตกลงมาอย่างหนักในประเทศไทยของเรา

จากการตรวจสอบค่ะเราพบว่าในลักษณะแบบนี้นะคะประเทศไทยของเรา
ยังคงมีร่องมรสุมฝนประจำฤดูพาดผ่านค่ะ
วกกับมีร่องฝนพาดผ่านทางตอนกลางของประเทศเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำนะคะ
ลักษณะแบบนี้จะทำให้ประเทศไทยมีฝนตกตลอดทั้งสัปดาห์
ในขณะที่สถานการณ์คลื่นยังคงน่าเป็นห่วง
บริเวณไหนที่มีฝนตกหนักคลื่นอาจจะสูงมากกว่าสามเมตร
เพราะฉะนั้นเรือเล็กต้องงดการเดินเรือตลอดทั้งสัปดาห์นี้ค่ะ
จากการตรวจสอบการเคลื่อนไหวของพายุคมปาซุนะคะคุณผู้ชม
เราพบว่าเย็นนี้พายุคมปาซุเนี่ยจะทวีความรุนแรงเป็นพายุไต้ฝุ่นค่ะ
ก่อนพัดขึ้นฝั่งเกาะไหหลำส่วนในวันพรุ่งนี้จนถึงสุดสัปดาห์
พายุไต้ฝุ่นคมปาซุเนี่ยจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนค่ะ
และเคลื่อนขึ้นฝั่งของเวียดนามตอนล่างเข้าสปปลาวและเข้าภาคอีสานตอนล่างของเรานะคะ
บริเวณจังหวัดนครพนมจังหวัดบึงกาฬทำให้ทุกภาคเนี่ยมีฝนตกหนักตลอดช่วง
โดยคาดว่าหลังจากนี้ราววันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ค่ะคุณผู้ชม
จะมีกระแสลมฝ่ายตะวันตกพาดผ่านประเทศไทยตอนบน
ทำให้ทุกภาคมีฝนตกต่อเนื่องและอุณหภูมิเนี่ยจะค่อยลดลงหลังจากนี้นะคะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศแคนาดาค่ะ
เพราะที่นั่นนะคะได้เกิดแสงเหนือบนท้องฟ้า
ทำให้ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีเขียวมรกฏค่ะ
นี่คือภาพแสงเหนือนะคะในรัฐอัลเบอร์ต้าของแคนาดาค่ะ
ซึ่งแสงเหนือเนี่ยจะเกิดจากก๊าซนะคะบนชั้นบรรยากาศ
กระทบกับพลังงานของแสงอาทิตย์นั่นเองค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ